นี่บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับคู่จิ้นต่างใจชื้นแน่นอน

คู่แรกยกให้เลยเป็นคู่จิ้นฝังเพชรคุณค่ะ
สำหรับพระเอกโป๊บธนวัฒน์นะคะ
แล้วก็นางเอกสาวเบลล่ารานี
ผ่านมาแล้วตั้งสามปีละครยังรีลันกันไม่เสร็จเลยคุณผู้ชมค่ะ
ความนิยมของพี่โป๊ปกับน้องเบลเนี่ยยังแรงดีไม่มีตกค่ะ
ก็เลยสารต่อความนิยมต่อเนื่องไปเลยเดี๋ยวปีนี้เตรียมเลย
ล้างตารอได้เลยผลงานที่จะกลับมาทวงบันลังคู่จิ้นยอดนิยม
คุณผู้ชมค่ะเรื่องแรกคือละครภาคต่อบุภเพสันนิวาสนี่
พรมลิขิตเป็นไงกำลังเดินหน้าถ่ายทำกันอยู่นะคะ
นำละครบุภเพสันนิวาสนี่แหละเอามาเสนอในรูปแบบของหนังโดยใช้ชื่อว่าบุภเพสันนิวาสสอง
ดูกันให้ตาแตกเลยทั้งพรมลิขิตทั้งบุภเพสันนิวาสนะคะ
แม่การะเกดกับพี่หมื่นเตรียมคัมแบ็คมาโกยความปังกันแบบจุใจแน่นอนคุณผู้ชม
ส่วนอีกคู่ค่ะก็น่าจับตามองไม่แพ้กันนะสำหรับคู่ของน้องนายนภัสกับเพื่อนนางเอกสุดซีไงเป็นไงใบ
อยากจะให้กระเทิบความสัมพันธ์ทั้งคู่บอกไงว่าเป็นเพื่อนกันถูกไหมยังลุ้นรักนอกจอไม่ขึ้น
แต่ถ้าพูดถึงผลงานในจอเฮ้ยมันได้ใจจริงคุณผู้ชมเตรียมรอดูกันได้เลยนะกับการโคจรมาเล่นละครด้วยกันเป็นครั้งแรก
ชื่อเรื่องว่าสร้อยสบัญงา เป็นละครโรแมนติกคุณผู้ชมแล้วก็ดราม่าเข้มข้นแน่นอน
เรื่องนี้เขาบอกว่าท้าทายความสามารถของทั้งคู่มากกำลังจะลงจอให้ได้ชมกันเร็วนี้นะจ๊ะ
จับตามองของช่องไปเลยนะจ๊ะเพราะอะไรฝีไม้การแสดงเนี่ยโอ้โหบอกเลยน่าจับตามอง แล้วเขาสวยเขาหล่อกันด้วย
แล้วผู้จัดมือดีก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับ

รีบจับคู่ลงจอไปเลยประกบกันอีกรอบเลย

มาเป็นโรแมนติกคอมมาดี้บ้าง
ในเขยบ้านไร่สะพ้ายไฮโซ

ดูจากชื่อเรื่องก็เหมาะกับน้องทั้งคู่นะบุคลิก

เตรียมจิกหมอนเลยจ้ะฟินกันให้กระจาย
เพราะว่าใกล้จะลงจอแล้วเช่นเดียวกัน
บอกเลยว่าปีนี้ละครแต่ละเรื่อง
ช่องแต่ละช่องเนี่ยเขาไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยนะ